อยู่ศรีราชาชนบุรีดูข่าวนี้หน่อยเผื่อจะเห็นรถคันนี้
เพราะว่าผู้ชายสองคนนี้มากับรถคันนี้ครับแล้วไปยิงหัวผู้ชาย
อายุยี่สิบเจ็ดนะครับโอ้โหคือเขาตามได้แค่ว่ารถคันนี้มันมีทะเบียนเลขนี้ครับ

เฉินนะครับรีบนำร่างนายปิยวัตรแซ่ล้ออายุยี่สิบเจ็ดปี
ถูกยิงที่ศีรษะหนึ่งนัดแล้วก็นำตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลทันทีนะครับ

ใกล้กันพบปลอกกระสุนปืนขนาดจุดสามแปดศูนย์นะครับตกอยู่
เจ้าหน้าที่เนี่ย เก็บไว้เป็นหลักฐาน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับบริเวณลานจอดรถของซอยแหลมฉบังทาวเวอร์อำเภอศรีราชา
แฟนสาวของผู้ได้รับบาดเจ็บให้การบอกว่าเพิ่งกลับมาจากไปกินเลี้ยงกับแฟนแล้วก็เพื่อน
หลังจากจอดรถแล้วเดินออกมาได้ประมาณสิบเมตรจังหวะนั้นคุณผู้ชม
โผล่มาเลยรูปร่างผอมสองคนเป็นผู้ชายสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรอายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี
เดินมาบอกนะฮะบอกพี่พี่ รถพี่ไม่ได้ปิดกระจกพอหันกลับไปเท่านั้นครับทั้งคู่ชักปืนออกมาจี้เอว
จี้เอวเธอกับแฟนนุ่ม แล้วก็ผลักให้ไปที่รถ พยายามจะกระชากกระเป๋าของแฟน
แต่แฟนสู้ไงแฟน สู้มันยิงเลยครับ มันยิงนัดหนึ่งก่อนเลยเปรี้ยงนะฮะค่ะ อืม
ตอนตอนที่ฉุดกระชากลากค่ะคือเขาเอากระเป๋าแฟนไปได้แล้ว แล้วเขาก็ ลั่นปืนแล้วเขาก็วิ่งไปเลยหนูไม่ได้ทันสังเกตก็ดูแฟน สะพายกระเป๋าอยู่ค่ะ แล้วน้องน้องทำอะไรกับเขา

พี่ขึ้นรถหนูไม่ได้สนหนูไม่ได้มองค่ะหนูมองแต่แฟนหนูที่เขาโดนโดนยิงค่ะ
แบบลักษณะนอนหงายเลยใช่ไหม ใช่ค่ะ

โดนนะพูด

เป็นลานดินสำรองไว้สำหรับการจอดรถของร้านลาบแห่งหนึ่ง
เจ้าของร้านเล่าบอกว่าชาวบ้านมาจอดรถตรงนี้ประจำแหละนะ
คือก่อนที่รถของผู้เสียหายจะขับเข้ามาจอด ชาวบ้านให้ข้อมูลบอกว่า
เห็นนะเห็นรถเก๋งสีขาวอีกคันมาจอดจอดแบบหันหน้าออกหนึ่งคัน
แต่ไม่แน่ใจนะว่ารถคันนั้นเกี่ยวข้องกับคดีนี้หรือเปล่า
ลองฟังพี่เขาหน่อย เพราะมันมีคันหนึ่งอะเหมือนเขา
เปิดไฟไปข้างหน้าอย่างเงี้ที่จริงมันจอดกลางเลนหลังรถกระบะคันนี้
มันก็ต่อจากเลน เอาคันนี้ทำไมไม่เลี้ยวไปสักทีวะ
เป็นรถเก๋งนะ ก็เลยเลี้ยวรถก็ไปสังเกตได้ดีว่าที่ไหน รถสีขาวสีขาว
ไอ้ที่ผิดสังเกตนะแต่ไม่รู้หรอกว่ามัน
เหตุอะไรเพราะผมไปสี่ทุ่มยี่สิบประมาณสี่ทุ่มสามสิบ กล้อง กล้องไม่มี
เอาล่ะคุณผู้ชมนี่แหละผลของการที่ไปถามไปถามมา
ข้อมูลไปสอดคล้องกับตำรวจครับนะครับคนร้ายเนี่ยใช้รถเก่งจริงจริง
เป็นภาษณะจำทะเบียนได้แค่นี้หนึ่งแปดแปดหนึ่งครับ
ย้ำอีกทีหนึ่งแปดแปดหนึ่งเผื่อใครเห็นนะฮะจะได้ให้ข้อมูลตำรวจได้
ขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบกล้องวงจรปิดเส้นทางที่คนร้ายหลบหนีนะครับ
เพื่อจะตรวจสอบข้อมูลของผู้ครอบครองรถให้มันแคบเข้ามาแคบเข้ามา
แล้วก็ดูบุคคลที่มีประวัติก่อคดีไว้ด้วยครับ ค่ะ